เรื่องของพญาบึ้งเรายังไม่ได้พูดถึง

แต่ว่าดิฉันบอกเลยนะงานนี้เป็นงานยักษ์งานใหญ่
เพราะมันเป็นศึกชนบึ้งระหว่างบึ้งเก่ากับบึ้งใหม่

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคของสัตว์อย่างพญาบึ้ง
งานนี้เป็นงานยักษ์เพราะเป็นการประชันระหว่างพญาบึ้งเก่ากับพญาบึ้งใหม่
มีอะไรเด็ดรออยู่บ้างไปชมกันครับ
เริ่มกันที่จังหวัดปราจีนบุรีชี้เป้าพญาบึ้งรูใหม่
หลังรอลุ้นกว่าสองชั่วโมงชาวบ้านไม่ท้อรอเลขเด็ดใจจดใจจ่อ
ไปกันที่หมู่สี่ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
มีชาวบ้านนักแสวงหาเลขเด็ดได้ทำพิธีขอโชคจากพญาบึ้ง
ซึ่งเป็นรูใหม่ที่ไม่เคยขอโชคมาก่อน
พบว่าปากรูหันไปทางทิศตะวันออกเชื่อว่าจะมาให้โชค
เริ่มทำพิธีกันตอนกลางคืนแบบนี้เลยล่ะครับ
มีการจุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดหูเปิดตาเปิดโชคเปิดลาบให้กับผู้ทำพิธี
จากนั้นได้ยกขันห้าเพื่อขอขมาพญาบึ้งบอกกล่าวขอโชคลาภตามขั้นตอนความเชื่อ
และนำตัวเลขจำนวนสามชุดศูนย์ถึงเก้าหย่อนลงในรูของพญาบึ้ง
จากนั้นได้นั่งรอลุ้นให้พญาบึ้งนำตัวเลขขึ้นมาให้ซึ่งใช้เวลาในการรอนานกว่าสองชั่วโมง
พญาบึ้งจึงนำขึ้นมาให้จำนวนสามตัวดันออกมาไว้บริเวณนอกปากสามตัว
ปรากฏเลขตามนี้เลยครับงานนี้ชาวบ้านก็เตรียมนำไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ
ส่วนที่จังหวัดอ่างทองก็ไม่พลาดถึงมีรูใหม่เราก็ไม่ลืมรูเก่า
พาไปขอโชคกันที่รูเดิมงานนี้นั่งลุ้นตั้งแต่เย็นจนถึงมืดค่ำ
เตรียมนำไปลุ้นรวย ไปกันที่บริเวณด้านหลัง
วัดบทราชศรัทธาตำบลบางรกรรมอำเภอโพทอง
จังหวัดอ่างทอง มีบรรดานักเสี่ยงดวงเดินทางมาขอเลขเด็ดเสี่ยงทายพญาบึ้งตามความเชื่อ
เพื่อนำไปเสี่ยงดวงลุ้นโชคโดยได้นำพานดอกไม้ทูบเทียนและกระดาษเขียนตัวเลข
พร้อมทำการจุดทูปบอกกล่าวและนำกระดาษที่เขียนตัวเลขศูนย์ถึงเก้าจำนวนสามชุด
หย่อนลงไปในรูพญาบึ้งเพื่อขอเลขเสี่ยงทายสำหรับครั้งนี้ใช้เวลาในช่วงเย็น
พญาบึ้งได้คีบตัวเลขขึ้นมาไว้ที่ปากรูในช่วงค่ำชุดแรกจำนวนสองใบ
ปรากฏตัวเลขสี่ศูนย์
และครั้งที่สองจำนวนสามใบปรากฏตัวเลขศูนย์สองสาม
งานนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
พรุ่งนี้รวย สร้างความหวังกันต่อไป